โอ้โหมันเป็นความหัวร้อนของกลุ่มคนขับรถพ่วง
ที่ขับรถไปส่งของที่ท่ามเรือ
คือทั้งสองบริษัทนี้เขาได้รับการชนะการประมูลทั้งสองบริษัท
แล้วก็เข้าไปส่งของมีการกระทบกระทั่งกัน

ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันหน้าโรงพัก

แต่ไม่กลัวตะลุมบอลกันหน้าโรงพักเลยครับ

หยุดหยุด

พอพอ

ดูเอาละกันฮะตำรวจห้ามกันกี่นาย

แล้วที่ที่เขาต่อยกันคือหน้าโรงพักษพเมืองระยอง
คุณบอกพี่กัดอีกหน่อยก็ได้อยู่ตรงหน้ารถข่าวไทยรัฐนี่แหละ
คือตำรวจน้อยกว่าคือใช้เวลานานมากกว่าจะแยกสองฝ่ายออกจากกันได้อะ

คือไม่ได้กลัวอะไรเลยกลายเป็นสังเวียนไปแล้วกลุ่มชายชะกัน
จริงแล้วเขาเปิดศึกกันเนี่ยยี่สิบสามสิบคนนะ

อีกฝ่ายหนึ่งพยายามขับรถหนีเมื่อกี้เห็นไหม
แต่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งดึงลงมาจากรถทำร้ายกันต่อครับ
วุ่นวายไปหมดเลยนะฮะใช้เวลานานพอสมควรเห็นไหมว่า
รถเก๋งของทีมข่าวไทยรัฐจอดอยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีครับนะฮะ

เราไปถามหนึ่งในคนที่มีเรื่องกันพ่อหนุ่มเสื้อแดง
อายุสามสิบแปดปีเป็นพนักงานขับรถพ่วง
ชื่อว่านายรุ่งโรธตันทคุณบอกแบบนี้
คือผมอะนะขับรถพ่วงไปส่งสินค้าในท่าเรือเนี่ย

แล้วไปทะเลาะกับพนักงานขับรถอีกบริษัทหนึ่ง

เขาก็เลยเดินทางมาสพระยองเพื่อไปแจ้งความ
ระหว่างแจ้งความรอการลงบันทึกประจำวันให้ปากคำ
อีกฝ่ายหนึ่งมาครับผู้ดูแลพนักงานรถพ่วงอีกฝ่ายหนึ่ง
เดินทางมาที่สพระยองเหมือนกันแล้วก็จะมาแจ้งความเช่นเดียวกัน
ทำให้แหมอารมณ์มันค้างอยู่ก็เลยเปิดศึกกันเลย
เถียงกันสุดท้ายตีกันครับคุณผู้ชมนะฮะผู้กำกับสพเมืองระยอง
ครับพันธุ์ตำรวจเอกอภิชนันวัฒนวรางกูลบอกว่าโอ้โห
ก็เรียกสองฝ่ายมาสอบส่วนเพื่อไปหาตัวว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เดี๋ยวจะว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายเพราะว่าอะไรอุกอาจมาก
ตามมาตีกันหน้าสพเมืองระยองตำรวจก็อยู่ทำไมไม่กลัวกันเลย
นะครับคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาเป็นบริษัทขับรถพ่วงเนอะ
ที่ชนะการประมูลที่ไปส่งของที่ท่าเรือเหมือนกัน
แต่ทั้งสองฝ่ายคือเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
เป็นคู่แข่งเจอหน้ากันไม่ได้กระทบกระทั่งกันบ่อย
ล่าสุดเนี่ยฮะก็ตีกันแบบนี้เลยนะฮะก็ว่าไปตามกฎหมายแล้วกันเนาะ